ไปดูเรื่องราวความเชื่อของชาวบ้านในจังหวัดลำปางกันหน่อยคุณผู้ชม

คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
พระกฤษดากิตตะโสพลนะคะ
เจ้าอาวาสวัดไผ่แพะตำบลเมืองมายอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง
พร้อมด้วยนายสมบัติอ่อนหวานผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้นำชุมชนและชาวบ้านนะคะ
พากันไปดูนี่คือลมอาง
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชม
มีลักษณะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่กว่าสิบเมตรนะคะ
มีน้ำปริ่มเสมอดินเลยโดยรอบบ่อเป็นโครน
ผุดอยู่บนภูเขาห่างจากหมู่บ้านไปเกือบสามกิโลเมตร
และก็ต้องเดินเท้าขึ้นไปบนเขาอีก สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรถึงจะเจอนะ

พระกิจสดาเล่าบอกว่าลมอางค่ะ
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ
ตามตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา
เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยนะชาวบ้านอาศัยอยู่ทางจุดนี้
มีบริเวณกว่าสิบหลังคาเรือนด้วยกันที่อาศัยอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยนะ
วันหนึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็ออกไปพบกับตภาพน้ำเผือก
แล้วก็เลย ช่วยกันจับมาจับตะภาพน้ำเผือกเนี่ยมา ตะภาพน้ำเผือก
เพื่อที่จะมาประกอบอาหารกินกันในหมู่บ้าน
หลังจากนั้นปุ๊บเกิดอาเภษค่ะทั้งหมู่บ้านมีลมมีอะไรมากันหมด
แล้วก็เกิดธรณีสูบสูบบ้านเรือนสูบคนในหมู่บ้านเนี่ย
หายลงไปในพื้นดินกันหมดเลยนะคะ
พื้นที่ดังกล่าวตรงนี้ก็เลยกลายเป็นลมอางในปัจจุบันนี่แหละ
ความเชื่อเป็นเรื่องที่เล่าต่อกันมานะ
และในทุกปีค่ะช่วงเดือนเก้าเหนือ
หรือว่าประมาณเดือนพฤษภาคมของทุกปี
ชาวบ้านจะร่วมกันทำบุญแล้วก็ฟังเทศที่บริเวณวัดไผ่แพ้ด้วยนะคะ
โดยจะตักน้ำจากบ่อน้ำไปส่งน้ำพระเจ้าตองทิพย์
ซึ่งเป็นพระโบราณอายุหลายร้อยปีคู่บ้านคู่เมือง
และประดิษฐานอยู่ที่วัดแห่งนี้นะคะ

ในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมของทุกปี
เชิญชวนไปร่วมทำบุญกันได้ที่วัดไผ่แพะนะคะ
สุดยอดเรื่องราวความเชื่อชาวบ้าน เชื่อนะครับ
แล้วก็ไปลองพิสูจน์กันได้หรือว่าไปลองเที่ยวกันได้เหมือนกัน